ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี

ถูกน้องเขยกับหลานชายเนี่ย
รุมทำร้ายจนเสียชีวิต

ตอนที่นายกิตตะวันคงทองอายุ๕๐

น้ำเงินนะขาสั้น
กำลังยื้อแย่งมีดกับนายพยงหรือว่าในหีดอายุสี่สิบแปดที่เป็นน้องเขย
นี่อยู่กันสองคนนะฮะคู่นี้นะครับ
ถนนสายดอนทรายบ้านแก่งกระทั่งนะครับในพื้นที่หมู่สี่ตะบนทุ่งระยะ
อำเภอสวีจังหวัดชุมพร แล้วช่วงนี้นายพยงเนี่ย
เขาตะโกนเรียกนายศักดิ์สิทธิ์ หรือว่านายโตโต้ ที่สวมฮูตเนี่ยฮะ
เสื้อดำเนี่ยนี่วิ่งเข้ามาเนี่ย อายุยี่สิบเอ็ดนะฮะเป็นหลานชายของผู้ตายเนี่ย
ให้เข้ามาช่วยโตโต้ก็กระโดดถีบนายกิตตะวันที่เป็นลุงแล้วหยิบมีดมาฟัน
ส่วนนายพยงที่เป็นน้องเขยของนายกิตตะวัน เอาท่อนสายไฟฟ้าเนี่ยฟาดใส่อีกหลายครั้ง
สุดท้ายนายกิตตะวันเสียชีวิตนะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยมีนายกอบตทุ่งระยะ
ขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี พยายามเข้ามาห้ามแต่เอาไม่อยู่
ก็เลยกะว่าจะไปหยิบปืนในรถเพื่อจะเอามาห้ามอีกทีนึง
แต่ไม่ทันแล้วฮะพอมาถึงนายกิตตะวันเสียชีวิตแล้ว
สพสวีเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุ
พบว่าในกิตตะวันตอนนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ อยู่ที่ริมรั้วนอกบ้านนี่ฮะ
เป็นบ้านของน้องชายเขาอีกทีเขามีบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ นี่
ร่องรอยมีของมีคมฟันด้านหลังเหนือเอวเนี่ยยาวสิบเซนติเมตรหนึ่งแผล
คิ้วขวาอีกหนึ่งแผลศีรษะอีกหนึ่งแผลใต้ราวนมซ้ายถูกฟันเป็นแผล
ลึกชะกันอีกหนึ่งแผล มีท่อนสายไฟฟ้าแรงสูงหุ้มฉนวนสีดำ
ยาวสักห้าสิบเซนตกอยู่อีกหนึ่งอัน มีมีดนี่ฮะ มีดนี่แบบเป็นมีดด้ามสั้น
นะ นี่ฮะอีกหนึ่งเล่มวางพิงผนังรั้วบ้านเอาไว้
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับผู้ก่อเหตุคือนายศักดิ์สิท
อยู่ในที่เกิดเหตุอีกคนนึงคือนายพยงที่เป็นน้องเขยผู้ตาย
ที่ตะโกนเรียกโตโต้ให้มาช่วยเนี่ยหลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
กลับไปที่บ้านตัวเองนะฮะไปรอมอบตัวอยู่ที่นั่น
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าทั้งสามคนเขามีบ้านอยู่ติดกัน
แต่มีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำนานนับปีก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายพยง
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านหน้าบ้านนายกิตตะวันผู้ตาย
แล้วก็มีการไปอ้างไปกล่าวไปหากันว่า
นกขุนทองที่หลุดออกจากกรงของเขาเนี่ยมันเกิดจากใครอะไรยังไง
สุดท้ายผู้ตายก็ตะโกนเรียกให้หยุด แล้วก็กลายเป็นว่าเดินปรีเข้าหากัน
แล้วก็ลงไม้ลงมือใส่กัน
นายกอบตทุ่งระยะนะครับนายชาติชายบุญมีเห็นเหตุการณ์พอดีตอนขับรถผ่านก็พยายามเข้ามาห้าม
บอกว่าตอนที่มาเห็นเนี่ยทั้งสามคนกำลังแบบโอ้โหทำร้ายกันใหญ่เลยนะครับยื้อแย่งมีดกันมีสายไฟฟ้าที่เป็นท่อนสายไฟเนี่ย
ฟาดใส่กันก็พยายามเข้าห้ามแล้วแต่เอาไม่อยู่ เห็นท่าไม่ดีก็วิ่งกลับไปที่รถ กะว่าจะเอาปืนพกเนี่ย เอามา

พอดีครับรถ พอนแล้วก็ถอยหลังมาช่วยเรามาวิ่งเรามาช่วย ครับ กำลังแย่งหมีกันอยู่ไอ้ไอ้คนก็ตีเอาตีเอาตีเอา ไอ้พ่อไอ้แป้นไอ้ชื่ออะไรไอ้ ชื่ออะไรเนาะ ฮีท ฮีทฮี ทเออ เออไม่รู้ชื่อชื่อ จริงชื่ออะไร เออตอนควันแมนไเมื่อตอนตอนนั้นกำลัง เบ็ดเบ็ด คนได้เตียวเตียว อืม เตียวเตียวเลย อ๋อ แล้วเห็นไหมว่าใครฟันอะไรมันคือ อ้คนใต้ปล่อยหมีคนใต้ปล่อยหมีเสร็จไอ้ ไอ้คนที่จับหมีเนี้ยความจริงหมีก็ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเพราะว่า
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับภรรยาของนายพยงที่เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็เป็นแม่ของนายโตโต้ที่เป็นคนฟันในกิตตะวันนะ
โอ้โหนี่เธอเป็นทั้ง น้องสาว เนี่ยของผู้ตายนะครับ
นี่ฮะเธอบอกว่าพี่ชายเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยทำงานรับจ้างตัดทุเรียน
ก็ทำร่วมกับสามีเธอคือนายพยงนั่นแหละนะครับ
ก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ยสามีเนี่ยไม่ได้พาพี่ชายไปตัดทุเรียนด้วย
ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้มีปัญหาอะไรกัน
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เธอบอกว่าพี่ชายเธอเคยติดคุกคดียาเสพติดเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ
หลังจากพ้นโทษออกมาพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิม
เหมือนกับว่ากลายเป็นคนละคนชอบหาเรื่องพูดจากระแทกแดกดันสามีเธอ
รวมทั้งลูกชายเธอด้วย เคยเอาปืนเนี่ยมาขู่ยิงสามีเธอด้วย
อกจากนี้ยังทะเลาะมีปากเสียงกับญาติเกือบทุกคน
แม้แต่แม่เนี่ยก็ยังโดนพี่ชายเธอด่าเหมือนกัน

รบอยู่คนเดียวคือเขามารบหมดเลยในเครือญาติก็มีแต่น้องน้องชายคนที่เป็นทหารนะที่เข้าใจว่าน้องพาย
จาร่างนี่ดีพืช เป็นคนที่ว่ารักผีรักน้องนะ

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะอันนี้ที่ญาติญาติเขา
บอกมานะครับตำรวจก็คุมตัวคนที่ก่อเหตุได้หมดแล้วฮะทั้งน้อง
ขยกับหลานชายของผู้ตายนะครับสพสวีก็แจ้งข้อหาดำเนิน
คดีไปแล้วนะเบื้องต้นนายโตโต้หลานชายเนี่ยสารภาพว่าเป็น
คนใช้มีดเนี่ยฟันลุง ส่วนนายพยงที่เป็นน้องเขยบอกไม่ได้
ฟัน แต่เอาสายไฟเนี่ยฟาดใส่จริงนะตอนนี้ก็แจ้งข้อหาทั้ง
คู่คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โอ้โห ญาติกันเลยนะฮะเนี่ย